ขยับต่อไปที่จังหวัดปราจีนบุรีมีชาวบ้านครอบครัวหนึ่งเนี่ย
เขาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ช่วยไปตรวจหน่อยไปตรวจคลินิกแห่งหนึ่ง
เพราะว่ามีการฉีดวัคซีนให้ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ฉีดวัคซีนให้ถ้าเป็นวัคซีนปกติก็เข้าใจ
แต่ว่ารอบนี้ฉีดโมเดิร์น่าให้

มาแล้วเหรอ ก็ยังไม่มาไงแต่ว่าทางคลินิกที่ว่านี้ฉีดโมเดอร์นาให้
ในเมื่อเขายังไม่มาแล้วไอ้ที่ฉีดไปฉีดแล้วนะ
เฮ้ยของจริงหรือเปล่า น่าจะเป็นโมเดอร์นา
ต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แจ้งเจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้วครับ เออ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนหนูอ่านไม่ออกหนูอ่านไม่ออกตอนนี้

หนูหนูสงสัยเรื่องของว่าว่าว่าอ่ามันวัคซีนมันมีทั้งหมดกี่ตัว
คะ อ๋อแต่ว่าตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดเนาะ โอ้ก็เยอะอยู่นะ ดีค่ะของ
รัฐอเมริกาดีที่สุดแล้วเพราะนี่มันเอามาแบบจำกัดให้คนที่เขาต้องไปเดินทาง
จะต้องใช้ใบนี้ในการ ผ่านผ่านทาง ค่ะ ค่ะ เพราะเขามีอยู่แล้วมีทั้งชื่อมีทุกอย่างมี ตา กระทรวงมีทุกอย่างหมดทุกอย่างแล้ว ใบนี้คือใบกลางที่สุดเพราะนักศึกษาแพทย์เขาก็พกใบนี้วันวันนำ เข้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ ถูกต้องตาม ได้ได้ อ๋อนัก
คือมีการจองมีการฉีดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ย้อนกลับมาตรวจสอบข้อมูลอีกที
ทางโรงพยาบาลใหญ่โตมโหลานสุดของบ้านเราประเทศไทย
แต่คลินิกที่ว่านี้อยู่ในพื้นที่ของกะบินบุรี

เขาบอกว่านี่ไงใบเซอร์ใบรับรองถูกต้องตามกฎหมาย
และได้มาจากกระทรวงสาธารณสุขครบถ้วนเลย
นี่คลินิกฮะคลินิกนี้ก็จะมีมีสี่คนในบ้าน
จะมีพ่อมีแม่และตัวเล็กสองคนไม่ต้องพูดถึงเขาก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ที่คล่องใจคือเอ้าแล้วมันมายังไง
และที่ฉีดไปตกลงแล้วมันใช่ของจริงหรือเปล่า

ไปทั้งครอบครัวค่ะ แล้วก็ไปถึงก็ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ไปให้เขาฉีด

ทั้งหมดไม่แน่ใจแต่ไปครอบครัวเราสี่คน

วัคซีนของโมเดอร์นาแต่ว่า
ไม่ได้เห็นขวดยาหรืออะไรเห็นแต่

แต่พอมาที่นี่เขาเหมือนสำเร็จรูปมาแล้ว
มาถึงปากแขนจักจักจักจักสี่คนไงสี่
คนโดนไปเต็มๆคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ

เรื่องแรกก็คือและที่ปักไปอะ

หรือที่คุณนัทพงศ์บอกมันโม้มา เออ

ฉีดอะไรเข้าไปมันจะมีผลข้างเคียงหรือไม่
กลัวที่สามคือกลัวว่าจะมีการไปหลอกคนอื่นอีกหรือเปล่า

จังหวัดปราจีนบุรีช่วยตามเรื่องนี้

มาเนี่ยคลินิกแห่งนี้มีการจดทะเบียนตั้งถูกต้อง

ก็อยากรู้เนี่ยว่าวัคซีนเป็นไงรอผล

มันจะมาตอบสิ่งที่ไม่ได้อยากรู้ตั้งแต่แรกนะฮะ
ดังนั้นเบื้องต้นที่กบินบุรีปราจีนบุรี
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งฮะ
ตอนนี้พี่น้องชาวปราจีนบุรีอย่าเพิ่งไปฉีดนะคะ
ที่อ้างว่าเป็นโมเดอร์น่าเนี่ยนะคะเดี๋ยวรอเราตรวจสอบให้ก่อนนะคะ